ดูช่วงแรกนี้ดูอุบัติเหตุกันก่อนนะครับ
บนท้องถนนเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย

เรื่องแรกเป็นความมักง่ายของคนขับรถบรรทุกหินนะครับ
ทำหินที่บรรทุกมาหล่นเกลือนตามถนนกว่าร้อยเมตรเลยนะครับ
จนเกิดอุบัติเหตุเพราะว่ารถกระบะที่ขับตามมาเนี่ย
เกิดลื่นถลายคุณแล้วถนนกลายเป็นแบบนี้

แต่ละคันก็ต้องวิ่งด้วยความระมัดระวัง
เปิดไฟกระพริบกระพริบเพราะหินเวลามันอยู่ที่พื้นถนนมันลื่น
มันอยู่ด้วยกันเยอะแบบนี้นะคะ
มันทำให้รถที่ขับมาเสียหลักได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณห้าทุ่มที่ผ่านมาครับ
บนถนนสายร้อยเอ็ดสุรินใกล้เชิงสะพานข้ามลำน้ำ
กู่พระโกนาขาเข้าจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ก็มีหินไม่ถล่มนะฮะหินหล่นอยู่เกลือนถนนเลยเป็นทางยาวกว่าร้อยเมตร
ก็เป็นเหตุให้รถกระบะเสียหลักลื่นถลายพลิกคว่ำตกข้างทางนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องคอยให้สัญญาณไฟให้รถที่ขับผ่านไปผ่านมา
ต้องเพิ่มความระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกันอีก

โดยนายนเรศเดชพระคนขับรถกระบะ
เล่าให้ฟังว่าตัวเองใช้ความเร็วในการขับมาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มาถึงที่เกิดเหตุรถมันสลุดมันสะดุดมันถลายมันลื่น
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นก้อนหิน

ปรากฏว่าถลายตกข้างทางเลยนะฮะ
เพราะดีที่ตัวเองนั้นได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
แต่ว่ารถกระบะได้รับความเสียหายมากนะครับ
ทางด้านของตำรวจนั้นจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียง
เพื่อตามหารถบรรทุกที่ทำหินหล่นจำนวนมากครั้งนี้
เพื่อมาดำเนินคดีต่อไป

ไม่ได้จอดเพื่อจะรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำหล่นไว้

ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้นเวลาประมาณเที่ยงคืน
หน้าด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์หน้าโรงพักบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ตำรวจขี่รถจักรยานยนต์ไปไล่จับมาได้
ทราบชื่อภายหลังก็คือนายอัธพลชมพูพื้นอายุ ยี่สิบเก้า ปี
และนายเพชรายุทธ์กองนิมิตรอายุ ยี่สิบแปด ปี
ขณะที่ขับรถเก๋งมาจะถึงใกล้ด่านตรวจแล้ว
แต่กลับถอยหลังขับหนีเข้าไปในซอยอย่างมีพิรุษฮะ
โดยตำรวจจับมาได้แล้วนะครับก็สอบปากคำฮะ
อัธพลคนขับรถเก่งให้การนะครับว่า
กลับมาจากร้านอาหารแล้วก็ดื่มเหล้ากันมาเล็กน้อย
พอขับรถเห็นด่านตรวจจึงกลัวจะถูกจับฮะ

ขับรถหนีไปตามซอยคิดว่าจะไปจอดนอน

แต่สุดท้ายไม่ทันครับตำรวจมาตามตัวซะก่อนนะฮะ
ตรวจค้นภายในรถไม่พบสิ่งผิดกฎหมายครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายอัธพล
เมาแล้วขับแล้วก็ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน

ส่วนเพื่อนที่นั่งมาด้วยไม่มีความผิดนะครับ
ก็ปล่อยตัวให้ไปหาเงินมาประกันตัว
นายอัตภพลต่อไปนะครับ